ซ่อมฟงซ่อมไฟแบบนี้เป็นบ้างไหมฮะเนี่ย?

ปล่อยให้คุณคุตนันทำ เออดีกว่าดีกว่านะ
ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้ากันดีหน่อย
เพราะว่าฝนตกเยอะแบบนี้
บ้านไหนไฟโรงไฟรั่วอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษ
เพราะว่าอาจจะทำให้ระบบกระแสไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ย
เกิดการลัดวงจรแล้วก็เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
แล้วก็ตะกี้มีข่าวพายุอีกด้วยแห่ลมแรงนะครับ
แล้วก็เสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าต่างก็มีโอกาสที่จะมาพันกัน

นี่นะครับอย่างที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
กรมบุตุนิยมวิทยาเขามีการประกาศเตือน
เรื่องของฝนที่จะตกลงมาซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากดีเปรชั่น
ดีเปชั่นนี้ไม่ได้เข้าไทยโดยตรง
นะครับแต่ก็จะมีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

การว่าภายในครึ่งเดือนนี้น่าจะมีอีกประมาณสักสามลูก

ลูกนี้จะมีผลยังไงต่อเมืองไทยของเรา

ว่าจุดไหนจะต้องเป็นจุดที่
เตรียมเรื่องของการรับมือเป็นพิเศษนะครับ

ในบริเวณเมืองไทยของเราก็มีหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ที่มีกลุ่มเมฆก่อตัวขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
เป็นกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะเป็นสีส้มสีแดง
ก็มีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ
ส่วนสีแดงเข้มที่อยู่แถวบริเวณประเทศเวียดนาม
ก็คือเป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นจากดีเปรชั่น
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าดีเปรชั่นเหล่านี้เอง
จะมีบทบาทอย่างไรต่อเมืองไทยของเรา
คุณผู้ชมครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

อยู่แถวบริเวณประเทศเวียดนามจะมีลักษณะเคลื่อนขึ้นไป
แถวบริเวณอ่าวตังเกีย
ซึ่งก็จะเป็นจุดที่พายุจะมีการเคลื่อนตัวผ่านมาบริเวณดังกล่าว
แน่นอนเวลาเขาเคลื่อนที่มาใกล้แบบนี้
ก็จะไปดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันตก
ก็คือฝั่งพม่าเนี่ยนะครับมายังฝั่งลาวนะครับ
ฝนจากทิศตะกอนเนี่ยนะครับ
เคยตกในบริเวณพื้นที่ประเทศพม่าเยอะหนัก
ก็จะค่อยเคลื่อนตัวมาในบริเวณพื้นที่ฝั่งลาวแทน
แน่นอนแล้วครับว่าไทยของเราก็เป็นทางผ่านนะครับของกลุ่มฝนเหล่านี้
ก็ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
มือกันหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกหนักเกิดขึ้น

คุณผู้ชมครับในวันนี้จุดหลักที่ต้องเตรียมรับมือกัน

จากความแรงของกระแสลมที่มีการเหนียวนำจาก ดีเปรชั่นลูกนี้
ก็มีการดูดเอากลุ่มฝนมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
กองอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะเยอะ
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตั้งแต่ช่วงเช้า

ซึ่งในกรุงเทพมหานครในระยะนี้
ฝนที่จะตกมาอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาก

ฝนในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่ในระยะนี้จะตกวันเว้นวัน
แล้วก็จะตกในช่วงเย็น
เป็นฝนที่เกิดจากการที่มีกระแสลม
เหนียวนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วก็ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นมานะครับ
พอความชื้นเยอะก็ทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้
โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่บ่ายสี่โมงต่อเนื่องไป
จนถึงประมาณช่วงหัวค่ำช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ
ก็อาจจะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ดังนั้นชาวกรุงเทพมหานครก็ยังคงต้องเตรียมรับมือกันอยู่
ส่วนในระยะนี้ฝนใต้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีไม่มากนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือสถานการณ์คลื่นนะครับ
เพราะว่าคลื่นในระยะนี้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
คลื่นเนี่ยนะครับแรงเป็นพิเศษเพราะว่าถูกกระแสลมดึงลมจากฝั่งอันดามันมาฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ก็จะทำให้จุดที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของ
คลื่นที่สูงประมาณมากกว่าสองเมตร
ซึ่งก็จะเป็นอันตรายต่อการเดินเรือทั้งเรือประมง
มาถึงนักท่องเที่ยวที่จะออกเดินเรือในระยะนี้
ดังนั้นใครที่จะท่องเที่ยวในระยะนี้
เหนืออีสานภาคใต้เนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
อย่างที่บอกไปพายุลูกนี้ไม่ได้เท่าไทยโดยตรง
ถ้าเกิดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะไปช่วงนั้นนะครับ
ตอนนี้มาตกชุกแถวภาคเหนือภาคอีสาน
ค่อยดันขึ้นไปดันขึ้นไปไปอยู่แถวบริเวณประเทศจีน

ตอนนี้อาจจะต้องระวังกันเยอะหน่อย
จนถึงช่วงหลังกลางเดือนเนี่ยฝนก็จะค่อยๆน้อยลงนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันสำหรับสถานการณ์เป็นอย่างไรต่อไปภาพรวมฝนเป็นอย่างไรเดี๋ยว ครับ
นี้เดี๋ยวมาติดตามกันต่อเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวคงต้องไป จัดการกระแสไฟฟ้าของผมก่อน ไฟของคุณ